เปิดเผยถึงความคืบหน้าเส้นทางการบินใหม่
เปิดเผยเส้นทางของโคราชเชียงใหม่กับสายการบินนกแอร์ว่า
ทางจังหวัดค่อนข้างกังวลเรื่องความสำเร็จของโครงการนี้
จึงมีการพูดคุยกับทางนกแอร์ทุกสัปดาห์
ล่าสุดมีการเตรียมพูดคุยกันอีกครั้งซึ่งน่าจะเป็นรอบสุดท้าย
และที่ผ่านมาทางนกแอร์ได้มีความต้องการให้ทางจังหวัดสนับสนุนเรื่องของการประกันที่นั่ง
ยกเว้นค่าธรรมเนียมค่าภาษีก็ได้ให้การตอบรับกับนกแอร์ไปแล้ว
ส่วนปัญหาเรื่องน้ำมันแพงมีการต่อรองกันอยู่ โดยทางจังหวัดพยายามสนับสนุนเพื่อให้เกิดการบินให้ได้
และจะมีการร้องขอสนับสนุนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขณะนี้ความเป็นไปได้ถึงร้อยละหกสิบ
ซึ่งจะมีการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวนี้ให้สำเร็จเพื่อให้เศรษฐกิจของจังหวัดกลับมาคึกคักอีกรอบ